เราพูดถึงบนการแข่งขันซีเกมกันดีกว่านะครับเมื่อวานก็ถือว่าชิงชัยกันหลายเหรียญทองทัพนักกีฬาไทยเนี่ยเก็บไปได้หน่อๆห้าเหรียญทองนะครับแต่ว่าฟิลิปปินส์เจ้าภาพถือว่าออกสตาร์ทได้แรงจริงๆนะครับไปยี่สิบกว่าเหรียญแล้วนะครับเป้าหมายของเขาร้อยกว่าเหรียญเนี่ยดูแล้วไม่ใช่เรื่อง

ของสิงคโปร์ไปสุดริมเส้นเลยนะครับเนี่ยครับ จังหวะเหมือนจะเสียหลักไปแล้วแต่ก็ยังตบเข้าในมาให้กับเจริญศักดิ์วงกรยิงด้วยซ้ายแบบไม่ต้องจับครับ จากนั้นนาทีสิบแปดความสามารถของสุพนัทครับเจ้าแบงค์ทำให้ทีมหนีเป็นสองต่อศูนย์ครับเล่นบอลสั้นกับรัตนากรใหม่คามิกระดกลูกนี้ให้
สุดสวยเลยครับ สุดๆเลยครับลูกยิงลูกนี้ครับ เหงียนวองจึกนะครับทดเจ็บ
นาทีแรกจบเกมเวียดนามเนี่ยพลิกชนะ สองหนึ่ง ครับคว้าชัย
สามนัดแรกนะครับส่วนอินโดเนี่ยแพ้เป็นเกมแรกครับตาราง
คะแนนของกลุ่มบีเป็นแบบนี้ครับไม่ใช่งานง่ายเลย
หลังจากผ่านสามนัดเวียดนามนะครับชนะรวดครับยิง
สิบสี่เสียสองนะครับมีเก้าแต้มที่สองเป็นไทยครับ
ขึ้นมาสามนัดมีหกคะแนนนะครับ ยิงสิบเสียสองนะครับ
แล้วก็ทางอินโดเนี่ยแต้มเท่ากับไทยนะครับแต่ว่าประตู
ได้เสียเป็นรองครับเขายิงไปห้าเสียสองครับ
นั้นเนี่ยเราต้องการันตีด้วยการเก็บสามแต้มที่เหลือ
ทุกนัดนะครับในการเจอกับเวียดนามก็ต้องชนะด้วย
นะครับถ้าอยากจะเข้ารอบนะครับ